คราวนี้เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาส
คือเขาหัวร้อนไม่พอใจรอปภที่เปิดไม้กั้นช้า
แล้วมีเรื่องถึงขั้นไปชกต่อยกันสาวหมัดใส่หน้ารอปภเลย

คือเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเป็นคนขับรถแท็กซี่
มีปัญหากับรอปภหมู่บ้าน
จังหวะนี้คุณผู้ชมคนขับรถแท็กซี่เปิดประตูมา

แล้วรอปภชี้มือชี้ไม้สักพักหนึ่งไม่นานค่ะ

รบพอก็อายุเยอะนะเนี่ยก็คนขับแท็กซี่อายุน้อยกว่าด้วยซ้ำไป

นี่เขาลงมาจากรถโอ้โหเนี่ยเขาก็สู้นะ
ใช่สิคะคือเขาก็โดนต่อยก่อนนะ
ถ้าเกิดว่าเท่าที่ดูคลิปเนี่ยนะคะ
ซึ่งนี่คือกล้องวงจรปิดที่ป้อมยาม
อุ้ย โอ้โหแล้วแท็กซี่คันนี้
แท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้ทะเบียนมมดรชดา

รอปภเขาก็จะเปิดรั้วนั่นแหละ
แต่ก่อนจะเปิดรั้วเขาก็เลยต้องคุยกันก่อนไง

ใช่แต่ว่าคนขับแท็กซี่ก็ไม่พอใจเลยต่อย
แล้วรอปภเขาก็พยายามทั้งตอบโต้ทั้งป้องกันตัวเองนี่แหละ
แต่พอรู้ว่าตัวเองรูปร่างเล็กกว่าเห็นอีกคนนึงไหมคะ
ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มาช่วยกันแยก
แยกระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่กับรอปภ.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ รอปภคนนี้เนี่ยคือนายนรงเดชภาพติ๊บอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพบางบ่อที่สมุทรปราการ
รอปภเล่าให้ฟังบอกว่าผมก็มาเข้าเวร
มาทำงานที่ตรงป้อมยามทางเข้าหมู่บ้านตามปกติ
แท็กซี่คันนี้ขับเข้ามาผมก็ถามตามที่ผมต้องถาม
คือสวัสดีครับมารับคนในหมู่บ้านหรือเปล่า
แต่ว่าผู้ชายที่ขับแท็กซี่คนนี้เขาโมโห
ที่รอปภเนี่ยเปิดตรงที่กั้นช้าซึ่งรอปภก็บอกว่า
งงอะคือผมมีหน้าที่ต้องตรวจสอบรถที่เข้าออกหมู่บ้าน

แต่ว่ากลับถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
เพราะว่าคนที่เขาขับแท็กซี่เนี่ย
คือเขาก็เหมือนกับก็ตะคอกก็ตะหวาดแหละ
ว่าบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่โชเฟอร์แท็กซี่เฉยแต่เขาเนี่ยเป็นลูกบ้าน
เป็นลูกบ้านของหมู่บ้านนี้
แล้วก็ให้บอกด้วยบอกว่าให้สังเกตที่ไฟสิ
ดูไฟหน้ารถก็จะได้รู้ว่าเขาจะขับมารับใครหรือเปล่า

รอปภยืนยันว่าเอ้าที่ผมทำไปเนี่ย
เป็นการทำตามหน้าที่คือต้องตรวจรถที่เข้าออกเพื่อความปลอดภัย
แต่ทำไมคนขับแท็กซี่ที่บอกว่าเป็นลูกบ้าน
โมโหขนาดนี้ต้องลงจากรถต้องมาต่อยผม
แต่โชคดีนะเนี่ยมีคนขับรถผ่านมาพอดี
ก็เลยมาช่วยห้ามศึกห้ามทับเอาไว้ได้
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เลยขับแท็กซี่ออกไป

ก็เลยให้รอปภคนนี้ค่ะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางบ่อก่อน

ดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่คันก่อเหตุคันนี้ต่อไปนะคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นลูกบ้านมันก็ต้องมีสติ๊กเกอร์อย่างถูกต้องอะเนาะนะครับ